ฝ้ามันฝ้ามันทะลุรั่วหรือเปล่า

แก๊งทวงหนี้จะไปทวงค่าดอกไปทวงดอก

รอบนี้ไม่มารอบนี้ไปตามถึงบ้านไม่มีใครอยู่เลย อ่า

ปล่อยน้ำเข้าบ้านเลยคุณผู้ชม เฮ้ย

คุณก็จะต้องประสบกับการทวงหนี้แบบนี้แหละ

โอ้โหแล้วเนี่ยเข้าบ้านมาแบบนี้คือ

ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือแก๊งทวงหนี้นอกระบบ

เปิดน้ำใส่ซะเลยครับแล้วไปทุบ

เจ้าของบ้านชื่อนางสาวติ๋มอายุสี่สิบหกปี

ลูกชายฉันเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบมาสี่พัน
ที่ผ่านมาก็จ่ายดอกวันละสองร้อย สองร้อย สองร้อยมาตลอดนะ
แต่เมื่อวานนี้ยี่สิบสามพฤษภาก็ฉันไม่อยู่
ครอบครัวก็ไม่อยู่ออกไปทำงานกันหมดเลยไม่มีใครอยู่บ้าน
พอแก๊งทวงหนี้บุกมาถึงบ้านก็ไม่เจอใครแล้วสิ
ฉันก็เชื่อว่ามันคงไม่พอใจแหละก็เลยทำแบบนี้เอา ลูกชายเป็นหนี้เขาสี่พันแทนที่สิมาคุยกับก่อนแม่ว่าเออแม่เจ้าสิทายจ่ายแทนมันอยู่บ่แม่ก็สิจ่ายแทนอยู่ไดเงินสี่พันนั้นบ่ต้องมาเฮ็ดแบบนี้จังซี่นะ แม่ติ๋มทำยังไงอะ
ทำไงต่อเนี่ย แม่ติ๋มไปแจ้งความแล้วคุณผู้ชม สภ.อา ครับเมืองมุกดาหารครับแจ้งความเรียบร้อยเพราะว่าความเสียหายเนี่ยน่าจะหลายหมื่นเลยแม่ติ๋มก็บอกหวังว่าตำรวจจะไปจับกลุ่มไอ้แก๊งทวงหนี้มารับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำลงไปได้นะครับ